นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญจริงที่คนไทยทั้งประเทศก็มีโอกาส
แสดงความจงรักภักดีเหมือนกับคุณภาคภูมิด้วย
แล้วก็ประชาชนทุกคนที่เดินทางด้านโน้นไปนะคะ
จนถึงท้องสนามหลวงบางคนก็เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดนะคะ
บางคนก็เดินทางมาเพียรพยายาม
นับสิบก็มีนับร้อยครั้งก็มี
เพื่อที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

แต่ว่าไม่มีคำว่าย่อท้อแต่อย่างใดนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของประชาชนสองคนนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนคนอื่นด้วย
ที่ก็เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ที่ใช้ความเพียรพยายามไม่เคยย่อท้อ
แต่อย่างใดนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
เช้าวันจันทร์ที่ใครหลายๆคนต้องเดินทางไปทำงาน

ใช้วันหยุดของเขาที่มีเพียงวันเดียว

คือการเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

รถโดยสารประจำทางคือทางเลือกของละออง

เพื่อนั่งไปต่อรถเมฟรีที่รับส่งประชาชน
ยังท้องสนามหลวงอีกทอดหนึ่ง

ที่เขาและคนไทยรักและเทิดทูล
เพื่อหวังว่าเป็นโอกาสสุดท้ายในชีวิต
ที่จะได้ใกล้ชิดกับพระองค์
การเข้าคิวรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ

แม้ว่าครั้งนี้ละอองจะมาเป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วก็ตาม
แต่ก็มีความตื่นเต้นทุกครั้ง

ท้อ พอเข้าได้เข้ากราบแล้วนะสบายใจ รู้สึกหายร้อนหายทุกอย่างอะ ครับ อ่าเอ่อ แต่วันนี้นาน

วันเนี้ย
นานก็ไม่เท่ากับพระองค์ท่าน
เหนื่อยยิ่งกว่าเราอีก เนาะอืม อืม
เราเหนื่อยแค่นี้ยังไม่เท่าพระองค์ท่านเลย เนาะ ครับ อันนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กลับไปก็กลับต่อไปก็

ทุกครั้งที่กลับมาจากกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ละอองจะต้องกลับมาบันทึกความประทับใจ
เขียนสิ่งที่อยู่ในใจตลอดทั้งวัน
ลงบนปฏิทินรูปในหลวงรัชกาลที่
เก้า ให้พ่อหลวงสู่สวรรคาลัยอย่างมีความสุข

ภาพความเพียรพยายามของละอองที่มุ่งมั่นด้วยหัวใจของความจงรักภักดี
ก็คงไม่ต่างไปจากกิติยาโสพลโพไค
นักวิชาการผู้ชำนาญการ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
เธอเป็นข้าราชการคนหนึ่งที่ใช้เวลาหลังเลิกงานช่วงเย็น
เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ในทุกวันหลังจากเสร็จสิ้นจากการทำงาน
เธอจะขับรถยนต์ส่วนตัวออกจากที่ทำงานย่านแจ้งวัฒนะ
เพื่อไปขึ้นรถเมย์ต่อไปยังท้องสนามหลวง
แม้ในระหว่างทางจะต้องเจอกับสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนัก

ก็ไม่ทำให้กิติยาย่อท้อ หรือบ่นเหนื่อยแม้แต่ครั้งเดียว
พี่ก็ว่าพี่สุขใจนะสำหรับพี่นะ
รู้สึกว่าเวลาไปในบริเวณสนามหลวงแล้ว

มีความสุขใจอย่างน้อยก็มีเป้าหมายว่า

พระองค์ท่านใกล้ชิดแค่ห้าเมตรสิบเมตรเนี่ย
มันไม่ได้มีกันได้ทุกวันหรือว่าบ่อย

แล้วก็มันเป็นโอกาสสุดท้ายด้วย
แม้กิติยาจะต้องใช้เวลาในช่วงเย็นถึงดึก
จนเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพได้สำเร็จ
แต่รอยยิ้มและความภูมิใจที่เดินพ้นประตู

ก็คงไม่ต่างไปจากคนไทยคนอื่น
ที่ถือเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิต
ละอองและกิติยาก็คือตัวแทนของคนไทยอีกหลายล้านคน
แม้จะมีรูปแบบการดำเนินชีวิตแตกต่างกัน
แต่ก็มีจุดหมายเดียวกันคือการได้เข้าไปกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
นับสิบ นับร้อยครั้ง
เป็นลูกของพ่อที่มีความเพียรพยายาม

แต่พวกเธอสองคนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี

ที่คนไทยคนหนึ่งจะทำให้กับพ่อที่ทุกคนรัก
และเทิดทูลสุดหัวใจ